จากเรื่องตัวเลขของคุณพลอยคุณขวัญที่เอามาฝากแล้ว
ในช่วงนี้ใครถ่ายไอจีบอกเลยว่าเจอแต่ความแซ่บ
เอ้า ไถไอจีแม่แอฟนะ เออ แม่แอฟเนี่ยนะ
สำหรับแม่แอฟคุณแม่สายหวานคนสวยของเรา
ตอนนี้ต้องบอกว่าหวานซ่อนเปรี้ยวคุณดูชุดนี้
แขนยาวขายาวก็จริงแต่แหวกหลังแหวกข้างไปเลยแม่
โพสต์รูปทีก็มีทั้งลุคสวยเฉียวลุคสวยเพจนะคะ
มาครบจนต้องขยี้ตาแบบลืมภาพแม่แอฟที่แบบ
แอปสวยหวานอะไรอย่างนี้ลืมไปก่อนเลย
แต่ที่โดนแซวจนเพื่อนพ้องในวงการพร้อมใจกันเข้ามาแบบว่า
แม่แม่คิดมาได้ไงคือมันฮาด้วยอะไรด้วย
ไม่ว่าจะเป็นอยากหลบตาแต่ก็กลัวจะเสียเวลามองเธอ

อ๋อ อยากตบตา
แล้วก็ยังไม่พอน่ารักไหมไม่รู้แต่รอให้รักอยู่รู้ป่
ชอบมากแคปชั่นเนี้ยก๊อปปี้ด่วน
นั่นก็คือคือวันนี้ตาไม่ถึงวันหน้าจะมาหึงไม่ได้นะคะ
บอกเลยว่าเรียกแขกแบบเวลค่ำมาเลย
แล้วนี่แหละค่ะพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างหนุ่มตีธนพลเนี่ย
เข้ามาคอมเมนต์แซวบอกว่าถ้าตาถึงแล้วทั้งหึงด้วยล่ะครับ

งานนี้ เอฟ ซี พร้อมใจเชียร์คู่นี้ว่า
แหมหยอกกันน่ารักนะแม่นะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เจอตัวแม่แอฟก็ถามหน่อยว่า

เอาจริงหวั่นไหวบ้างเปล่าแม่แอฟ
แล้วแบบนี้แม่จะรู้สึกว่าโดนจีบหรือเปล่านะ

คือยังไงคะมันช็อต feel หรือว่ามันจึ้งใจยังไงคะแม่ ก็

ต่อไง คนก็ คนมากรี๊ดมาจิ้นอีกแล้วอะไรอย่างนี้แม่ อ๋อก็
ก็ถ้าบอกแล้วอะไรที่แฟนคลับ

ตีเขาก็น่ารักค่ะที่เขาก็คือลงอะไรไปเขาก็จะแบบ

เวลาเจอตัวจริงอะไรอย่างเงี้ยหรือได้จะพูดคุยกันเนี่ย
เขาหยอดอย่างนี้เก่งไหมคะพี่แอฟ

คือแอฟว่าเขาก็คงอยากร่วมสนุก

รุ่นนี้ก่อนมาก่อนนานแล้วค่ะ
หินไม่สะเทือนแล้ว ก็ก็เป็นมิตร

เหมือนส่งมาชิงโชคกับไทยรัฐเลยเนาะ

เรื่องน่ารักผ่านไปมาเรื่องแบบกวนใจหรือเปล่าไม่รู้นะ

อยู่เฉยแม่ก็งานเข้า

แบบมาอะไรกับคุณแอฟทักษะออนหรือเปล่า
หลายคนก็ออกเบรกบอกว่าแม่ไม่เอาคนนี้นะไม่เอาคนนี้

ทำเอาทีมแม่แอฟเนี่ยเข้ามาถล่มคอมเมนต์กันเพียบเลยนะ
ส่วนฟากแม่แอฟก็ตอบเรื่องนี้กับสื่อแบบชิลมาก
บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ

แต่ว่าก็อาจจะมีว่าแบบมันเริ่มมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราได้ไปสืบสาวราวเรื่องไหมคะว่าต้นตอมันมายังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้ไปหาต้นต่ออะไรขนาดนั้น
มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ
แล้วก็ที่เขาพูดกันอยู่
ก็ไม่รู้ว่าเจตนาเพื่อจะนำไปสู่อะไร
แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยที่พูดมาค่ะ
สำหรับคนที่ที่ปกป้องที่มั่นใจในความเป็นตัวแอฟ
มั่นใจแล้วก็คือรู้จักแอฟจริง
แล้วก็มั่นใจในวิจารณญาณของแอฟ

แอฟก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงด้วยค่ะ ไม่ได้เป็นนางงามแต่ก็มีมงลง ยอด เรื่องดราม่าอะไรแค่ไหนแม่แบบชิล เออตอบคำถามดี ลอยตัว ตอบแบบยิ้มยิ้มด้วยเออนะคะ ไม่จริงก็ไม่ต้องคิดอะไรปล่อย ให้เชื่อมั่นในการตัดสินใจของแอฟ ค่ะ